โอ้โหเปิดมาโดนเลยครับยกสองต่อยร่วงเลยนะครับ

อายุสิบเก้าเท่านั้นถ้าเป็นแชมป์จะเป็นแชมป์ที่อายุน้อยสุดครับ
เป็นแชมป์ที่อายุน้อยสุดในทุกสถาบันของรุ่นอะตอมเวทครับ สิบเก้า ปีเท่านั้น
นี่คือนักสู้ที่ถูกสร้างโดยวันแชมเป็นชิพนะครับ
ค่ายเดียวกับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคที่จะป้องกันแชมป์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
อีกคู่ดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับดูครับ
กรรมการตัวเล็กมาห้ามนักนักสู้ใหญ่ครับกรรมการตัวใหญ่ไปห้ามนักสู้ตัวเล็กนะครับ
ยังไม่เคยมีแชมป์และแชมป์คนแรกก็คือคนที่กำลังล็อกคออยู่ครับ
หลับหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหหลับไปเลยครับ
นักสู้วัย สามสิบสี่ ปีจากบราซิล ที่เป็นบราซิเลียนยูยิสูครับ
สนามต่อไปครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่เห็นอยู่บนจอภาพ
เดชดำรงสออำนวยสิริโชคซึ่งเป็นอดีตแชมป์มวยไทยลุมพินีสามสมัย
พระเอกในเรื่องโดไรมอนก็เดี๋ยวเจอกับทางเดชดำรงนะครับ
ถือว่าเป็นงานยากของเดชดำรงที่จะป้องกันแชมป์